แล้วก็แฟนๆก็ไปให้กำลังใจพวกเรากันเยอะมากๆเลย

วันประกาศผลก็คือหนูจะเป็นลมค่ะพี่
เพราะว่าตอนนั้นมันค่อนข้างเกินความคาดหวังของตัวเอง
แล้วก็ไม่ได้แบบว่าจะเป็นฉันหรือเปล่า

แล้วก็ขอบคุณผู้บริหารคุณครูทีมงานที่ให้โอกาสนี้ค่ะ

แถมพวกเราก็ยังได้เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างใกล้ชิดด้วย
พร้อมกับแฟนคลับใช่คอยให้กำลังใจเชียร์พวกเราตลอดเวลา
ทำให้เป็นวันที่ดีมากๆของพวกเราอีกวันหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะเจนนี่เสื้อผ้าหน้าผมชอบไหมคะแบบสไตล์แบบนี้
แต่ว่าก็มีการเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนทรงผมกันพอสมควรเลย

ใช่ค่ะเปลี่ยนสีผมแล้วก็ ตัดหน้าม้าด้วยค่ะ
แต่ว่าก็เอาขึ้นบ้างลงบ้างแล้วแต่อารมณ์
ค่ะอะตรงเนี้ยค่ะครับ

คืนนี้เป็นเพลงที่รู้สึกว่าเต้นแล้วสนุกค่ะ
แล้วก็ด้วยชุดของพวกเราก็มีความสีสันสดใส
คือปากคุณพี่เขานะคะ โอ้โหแดงมาก

ก็อยากให้ทุกคนมาลองเต้นด้วยกันค่ะ

แล้วก็มีพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์ด้วยที่เป็นเหมือนยูทูบเบอร์
คุณพี่ใหญ่โตมาก จ้าง ห้าร้อย เล่น ห้า ล้านเลยอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ
ถ่ายหลายที่มากอย่างหัวลำโพงอย่างอะไรเงี้ย ค่ะเป็น ไงบ้างเอ่ยบรรยากาศ ใช่ ค่ะ โอ้
ตอนที่หัวลำโพงตอนนั้นรถไฟรถไฟลงด้วยค่ะรถไฟมาแล้วผู้คนคือแตกตื่นมาก
คนมองกันเต็มตั้งแต่หัวยันท้ายเลยค่ะทำอะไรกันนะ
ทำอะไรเราชุดแบบแรงๆแจ๋งแวงอะไรอย่างเงี้ย แต่ ชุดคือเจ๋งแวงมาก
ว่าเป็นสถานที่แบบว่าแห่งความทรงจำในบ้านของคนไทย ทุกคนต้องรู้จักสถานที่นี้ใช่หัวลำโพง
ใช่ค่ะมาเป็นคนขับตุกๆค่ะพี่จ๊อบเครียดมากเราก็เลยแบบอ่าไปดีดนิ้วปลดปล่อยความเครียดให้พี่จ๊อบ
แล้วพี่จ๊อปเอองั้นไปขับตุ๊กเลยละกันอะไรอย่างนี้
ซีนนั้นเป็นไงบ้างคะถ่ายได้ได้ร่วมงานกับบอสกับพี่จ๊อบ อ๋อ
ตอนนั้นเหรอคะก็รู้สึกว่าเอ๊ะพี่จ๊อบหนูฝากชีวิตไว้ที่พี่จ๊อบด้วยนะคะ

ขับจริงค่ะแบบรอบรอบหัวลำโพงเลยแล้วก็คือครั้งนั้นพี่จะบอกว่าเนี่ยพี่ขับตุ๊กตุ๊กครั้งแรกเลยนะครับผมอะไร
ก็รู้สึกว่าผ่านมาได้ด้วยดีก็เดชบุญค่ะ
เป็นกิมมิคค่ะ เป็นเหมือนแบบว่าดีดปุ๊บแล้วก็ความเครียดหายไปใช่ค่ะ ค่ะ
เต้นพอสาธิตนิด

จริงๆเอาไว้ระดับประมาณเอวอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ขยับมือสะโพกแล้วก็เท้าไปทางซ้ายพร้อมๆกันค่ะ

Attention ฉันฉันฉันฉัน
ก็จะเป็นข้างซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายอย่างนี้ค่ะ

อยากให้ทุกคนที่ได้รับฟังเพลงนี้ รู้สึกมีความ
สนุกสนานไปกับเพลงที่พวกเราส่งมอบ

แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารช่องทางอื่นได้ทาง

โอ้น่าจะมีเยอะเลยเนาะ รวมถึงมีไปเซอร์ไพรส์ที่ออฟฟิศ
ของใครสักคนที่กำลังดูอยู่ก็ได้นะคะ ใช่

จบเพิ่งจบ อ่าค่ะ ขอบคุณค่ะก็
เต็มตัวแล้วก็ได้เป็นกัปตันทีมเอ็นด้วย
ก็มีเวลาแล้วค่ะได้มาทุ่มตรงนี้เต็มที่ค่ะ

ก็ภูมิใจมากแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ

ช่วยกันช่วยหนูทำให้

มีโอตะมายินดีอะไรอย่างงี้ไหมคะ อ๋อวัน
วันงานวันงานจบก็มีแฟนๆค่ะ

แล้วก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจ

ค่ะ อะอัปเดตกันหน่อยค่ะใครจะมีโปรเจกต์อะไรบ้างอย่างออน

ตอนนี้ออนก็กำลังถ่ายทำซีรีส์
ซีรีส์รีเมคมาจากเกาหลีค่ะ

ครั้งที่สองเหมือนกันค่ะ ก็จะ on air

พระเอกคือเซนค่ะสุภพงศ์

เซนก็เล่นกับหนูเขาเรียกว่าเป็นคู่

แต่เขาหน้าหวานเนอะ

เพื่อนเพื่อนหนูเจอแล้วเขาบอกว่าทำไมเขาสวยกว่าหนูอีก
หนูก็เลยแบบเออหนูให้งั้นเดี๋ยวหนูเป็นพระเอกแทนละกัน

โอ้ค่ะแล้วแต่แต่ละคนล่ะคะหนังหนึ่งอะไรเงี้ย

กรานต์โปรเจกต์ สงกรานต์มีคิวที่บ้านออก ที่บ้านที่บ้าน ใครบ้านใครบ้าน
จริงก็จะมีผลงานอีกหลายหลายตัวอยู่เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ General Election.

ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีงานจับมือของพวกเรา

แล้วก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์อีกมากมายตามมาแน่นอนค่ะ

เดี๋ยวนี้แอดมินเขาขยันมากเลยค่ะ อัปเดตทุกตารางงานจริงๆนะ

นะคะ ขอบคุณค่ะ เรามีการป้องกัน ก็มีการตรวจ บอกว่าตรวจ เออเอออะ อะเดี๋ยวพี่

ตอนนี้มันมีเรื่องโควิด สิบเก้า อยู่เราเรามีวิธีป้องกันหรือแฟนๆไม่ต้องกลัวเลยบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วงานจับมือของเราก็มีทั้งการวัดไข้แล้วก็ใส่แมสแล้วก็มีการล้างแอลกอฮอล์ค่ะ
แล้วก็เหมือนมีการเช็คไข้ดูว่าเหมือนเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก่อนจะมาจับมือ ก็ไม่รู้ว่าแบบว่าเราเป็นด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ป้องกันไว้ก่อน ไม่ใช่เป็นพาหะหรือเปล่า ก็คือเหมือนเรา
ก็ป้องกันเหมือนกันแล้วก็มีล้างแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้ทั้งสองฝ่ายจะได้แบบว่าโอเคใช่ ใช่มีเครื่องตรวจค่ะ
ก็มีทีมแพทย์แบบคอย support อยู่แล้ว มีรถรออยู่แล้ว

ใส่แมสทุกคนใส่แมสอยู่แล้วค่ะ จริง ๆ แฟนคลับก็ใส่ด้วยนะคะ

ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะมีนาใครก็ได้ค่ะ

ค่ะสำหรับงานจับมือเดือนมีนาคมนี้ค่ะ วันที่ เจ็ด ที่ แปด นะคะ
สำหรับเป็นการจับมือในซิงเกิล High Tension ครั้งแรกเลยค่ะ
สี set on ใช่ตอนแรกแบบจำไม่ได้ไหนวะอ๋อใส่เข้มเยอะ สีแรงมาก ครับ